บอกว่าเรื่องจริงเหรอคะที่มีการเสียชีวิตของพี่ขวัญอุสามณี
อันนี้งงยันเจ้าตัวเลยเนี่ยนี่คุณขวัญอุสามณีมาตอบเองนะคะ ครับ
พี่ยังอยู่ค่ะพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่ยังไม่ตาย

ขวัญตอบเองค่ะขวัญอุตส่าห์มาตอบแบบนี้แล้วยังตอบจิกกัดไปด้วยนะบอกว่า
พี่ยังอยู่ค่ะแล้วมีคนมาคอมเมนต์เพิ่มเติมบอก
คนให้ข่าวต่างหากคงตายไปแล้วมั้งตายยกครัวตกนรกไปเลย
แต่ต่อให้คุณขวัญมาตอบเองแบบนี้กระแสมันก็ยังไม่จบ
กลายเป็นคนไล่ถามมาเรื่อยว่าจริงเหรอตกลงคุณขวัญเสียชีวิตจริงหรืออย่างไร
พี่แจ๊กกะลีนเลยบอกอะเดี๋ยวไทยรัฐทีวีจัดให้บันเทิงไทยรัฐจัดให้
โทรหาแม่แอ๊วปรานีแม่คุณขวัญเลยนะคะให้
แม่ยืนยันกับทีมข่าวกับแฟนละครเลยว่าน้องขวัญยังอยู่ดีค่ะ ตอนนั้นที่ขวัญไปเรียน เมื่อเช้าก็อยู่ด้วยกันกินโจ๊กอยู่กินส้มตำอยู่เพราะตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกโลคนขับเขาก็บอกว่ายังอยู่

อันนี้ต้องถามคนคอมเมนต์นะว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าจริงแล้วถ้าให้พูดประเด็นเรื่องพวกข่าวปลอมข่าวลวงเรื่องการเสียชีวิตของดาราของคนมีชื่อเสียงเนี่ย

หลายคนโดนฆ่าซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะ
โดยที่เขาก็ยังบอกว่าเออผมยังอยู่ดีครับ